ก็มีเกมคู่สุดมันให้ดูกันรวมถึงเกมแย่งแชมป์นะครับ
ในเล็กแรกนะครับพีทีบูเวฟชนบุรีนั้นก็ยังแกร่งทั่วแผ่นนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่สุดท้ายยังเก็บสามแต้มแล้วคว้าแชมป์เล็กแรกครับ แต่ดูเกมคู่นี้กันก่อนนะครับที่ไทยรัฐทีวีนั้น ถ่ายทอดสดนะครับ เกมระหว่าง ราชนาวีนะครับเจอกับกรมทางหลวงนะครับ จังหวะยิงของอิบุสนะนะครับ
สองประตูแรกนะครับทำให้ทางราชนาวีนั้น ขึ้นนำเร็วครับ
และเจษฎาลุยลูกนี้เข้าไปเป็นสามต่อศูนย์นะครับ ได้ประตูนำห่างครับ
สี่ศูนย์ จากวรการนุชละออ ก่อนนั้นเนี่ยพอ สามศูนย์ ก็เล่น power play แล้วนะครับ
แต่ยิ่งเล่นแล้วก็ไม่เข้าทางครับแล้วมาเสียจังหวะ วิบุษนะยิงแฮตทริกเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วก็ลูกนี้ครับ จตุรงค์อุ่นละไม้นะครับ พอนำหกศูนย์ครับ
ก็เป็นโอกาสของทางกรมทางหลวงบ้างนะครับพวกเขาเล่น power play ได้ประตูครับ
ไล่มาจากวีรศักดิ์ศรีชัยนะครับ ยิงสองประตูติดกันสองต่อหก
แล้วก็สามต่อหกนะครับ ยิงแบบต่อเนื่องเลยครับ เวลาเหลือนี่ยุ่งเหมือนกันนะครับ
ว่าราชนาวีนั้นเริ่มจะมีอาการเป๋นะครับภาสกรสกลวารีอัดอีกครับ
สี่ต่อหก แต่ว่าไม่ทันนะครับมาได้ในช่วงท้ายก็เป็นทางราชนาวีชนะไป
หกประตูต่อสี่นะครับ อยู่ครึ่งบนของตารางครับ
ปูปิสก็เดี๋ยววันนี้เปิดตัวคุมทีมชาติไทยนะครับ สิบเอ็ด โมงนะครับ
โค้ชชาวสเปนอดีตกุนซือทีมชาติครับกลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งครับ รามอนกลับมาที่
จากนั้นครับดูเกมคู่ระหว่าง แบงคอก บี ที เอส นะครับ
อันดับสามเปิดบ้านเจอกับเกษมบัณฑิต อันดับห้านะครับ
ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแบงคอกก็เปิดเกมต่อเนื่องนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นพิชิตโนรีนะครับ
ยิงให้กับเกษมบัณฑิตนั้นนำหนึ่งศูนย์ โอ้โห
เล่นเกมรับนะครับอดทนมาก แล้วพวกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นนำได้
แต่สุดท้ายโดนตีเสมอนะครับ อืมรามอนปาเบาครับ
ยิงจุดโทษ จุดที่สองนะครับตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังครับเจ้าบ้านคลองบอลดีแต่สุดท้ายนะครับ
เกษมบัณฑิตก็มาเด็ดขาดนะครับจากการสวนกลับแล้วเป็น
อนันตชัยปราบวงศานะครับยิงเบียดเสาเข้าไปทีมเยือน
นำสองต่อหนึ่งครับบุกไม่เยอะนะครับที่เราเห็นนะ
ไลท์นี่ก็บุกแบบเน้นเลยครับไม่เกิน สามสี่ ครั้ง
แต่ว่าได้ประตูเกือบทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เกษมบัณฑิตนั้น
จะมาเสียจุดโทษนะครับ แล้วก็มีจังหวะ อื้อหือ
ลูกนี้ของทางฤทธิรสนาการนะครับ ยิงขึ้นนำให้ทีมเป็นสามต่อสอง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสียจุดโทษตีเสมอ สองสอง นะครับ และนาวิน ราวงศ์สวัสดิ์ก็มาตีเสมอ สามต่อสาม นะครับ
โอ้สุดมันมากนะครับก็เป็นเกมปัญหาเขามีการหยุดเหมือนกัน
จากว่าเกษมดิตนั้นไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับในจังหวะที่เสียจุดโทษ
โดนตีเสมอสองต่อสองหลังจากนั้นก็ครองบอลด้วยกันแล้วเป็นทางแบงคอกเจ้าบ้านเล่น
Power Play นะครับแต่ว่าไม่สามารถทำประตูได้ สามสาม ครับแบงคอกแล้วก็เสมบัณฑิตนั้นแบ่งแต้มกันไปนะครับ
อันดับไม่เปลี่ยนแปลงแบงคอกอยู่ที่สามแล้วก็เกษมบัณฑิตอยู่ที่ห้าตามเดิม
แล้วช่วงหลังนะครับพอนำสามสองโดนนำก่อนอ่าฮะ
สองลูกชมบุรียิงสามลูกรวดแซงแล้วก็คลองบอลสามนาทีจนหมดเวลา
เพราะว่าผู้เล่นของเจ้าบ้านเนี่ยไม่เข้าไปไล่บอลก็ครอง
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรในเกมนะครับชมบุรี
เป็นแชมป์ในเล็กแรกนะครับเกมจะพักสองเดือนกลับมาเตะ
ในวันที่สามแล้วก็สี่กันยายนแต่ว่าช่วงระหว่างนี้
เดี๋ยวมีฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนเชียร์การท่าเรือได้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีแล้วก็เดี๋ยวมีสโมสรแชมป์เอเชียชมบุรี